จับจับแมทเริ่มมีความเสียวกันสักนิดนึงอะ
คือจริงจะบอกว่าวันนี้ทำไมเราถึงอยู่กันสามคน

คุณพี่มดดำค่ะก็ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึง
วันนี้เขามีโอกาสได้ลงนะคะคือพี่คนรถของพี่มดดำค่ะ
ด้วยความที่ น้องบิ๊ก น้องบิ๊กน้องบิ๊ก
เขามีโอกาสได้กลับไปบ้านนะคะแล้วก็กลับมา
แล้วทีนี้เนี่ย ลอง ฟังพี่มดดำพูดก่อนคุณผู้ ชมซึ่งเป็นคน ขับ รถมดดำ เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิด มีผลออกมาว่าติดโควิดขอหยุดดำเนินรายการขอกักตัวเองสิบสี่วันครับเนื่องจากคนใกล้ชิดซึ่งเป็นคนขับรถมดดำเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิด มีผลออกมาว่าติดโควิดเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ทุกๆรายการนะฮะของดการดำเนินรายการ
ความปลอดภัยของทุกคนขอบพระคุณครับ อย่างที่พี่มดบอกมานะคะ
พี่มดเขาก็มีโอกาสได้ให้น้องบิ๊กเนี่ยไปตรวจอยู่แล้ว
ทีนี้เนี่ยพอไปตรวจรอบแรกเนี่ยผลออกมา
ก็คือเขาไม่ได้มีเชื้อโควิด
ดังนั้นเนี่ยก็คือเขาก็มีการแยกกักตัวกันตั้งแต่ช่วงแรก

คือไป ต่างจังหวัดกลับมายังไงก็แล้วแต่ให้กักตัวไว้ก่อน อ่าฮะ

คือกักอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้เนี่ยรอบเนี้ย
คือจริงครบสิบสี่วันที่เขากำลังจะออกมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว ครับ
พี่มดก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปตรวจอีกสักรอบนึงแล้วกัน

บิ๊กมีผลเนี่ยก็คือเป็นติดเชื้อโควิด
ดังนั้นพี่มดก็เลยเพื่อความแน่นอน

จ้ะ อืม วันนี้พี่มดเองเขาก็ชัดเจนว่าเขาขออนุญาตกักตัวก่อนสิบสี่วันดังนั้น ก็จะไม่ได้มาอ่านข่าวกับเรานะคะอืม ครับผม แต่อาการที่ที่แองจี้เล่าใช่ไหมว่ามันโชว์อยู่ตลอดก็คือน้องมี ไข้ ค่ะ คือ น้องคนของ พี่มดดำเนี่ยก็คือหลัง จากกักตัวใช่ไหมครับพี่มดดำก็คือแบบอะมีไข้ อ่อนๆเนาะ
น้องบอกว่าน้องรู้สึกมีไข้ต่ำแล้วก็มีไออะไรอย่างนี้
ก็เลยพี่มดก็เลยให้น้องกักตัวไปเลย

ก็สลับกับผู้จัดการหรือน้องอีกคนขับ
ปรากฏว่าจะตรวจรอบที่สองเนี่ยเหมือนเขาจะครบเวลาการกักตัวใช่ไหมครับ
ไข้ก็ยังมีอยู่ยังมีไอยังมีอะไรอย่างนี้อยู่

คือไปตรวจอีกรอบนึงผลตอนเช้านี้คือ
น้องเขาไปตรวจที่คลินิกแถวแบบบ้านอะไรอย่างนี้
ก็ปรากฏว่ามีมีเชื้ออย่างนี้ค่ะ

แล้วก็พาคนทั้งบ้านที่อยู่ใกล้ชิดคนรอบตัวเนี่ย

ก็คือแจ้งเราให้ทราบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็ต้องจัดการหลายอย่าง
เพราะว่าเนื่องจากพี่มดดำเขาก็ทำงานหลายกลุ่มแล้วก็หลายรายการ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โชว์แน่นอน ถูกต้อง

ถ้ามีไข้ต่ำหรือมีไข้แม้แต่นิดเดียว
คือให้แบบไม่นิ่งนอนใจแล้วพยายามเช็คตัวเองกักตัวเองไว้ก่อน

เพราะว่าอย่างที่น้องบอกว่าสิ่งที่พบตลอด
ก็คือน้องเขามีไข้อ่อนมาเรื่อยเลยนะ

ให้เธอไม่ดาดขาดเธอไม่ได้ครับผม

ใช่แองกี้ต้องนั่งกลางแล้วทุกคนจะต้องแยกตัวจากกันไปหมดแล้วนะคะ
มีคนกักตัวทางนี้ก็ต้องกักตัวกันหมด

ก็จะเป็นพิธีกรทิพย์
เดี๋ยวเราคงหาวิธีการรายงานข่าวให้ได้

เอาตรงคือมันมีวิกฤต
ก็มีโอกาสเพื่อมีการปรับเปลี่ยนการทำงาน